ส่วนอาการป่วยค่ะของคุณเมฆวินัยไกรบุตรนักแสดงชื่อดังนะคะ
เชื่อว่าเราทราบกันแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวไปแล้วรอบหนึ่ง
ที่คุณเมฆเนี่ยป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง
แล้วกลายเป็นว่ามีเว็บที่แบบกุข่าวขึ้นมาว่าคุณเมฆเสียชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า ทำให้วันนี้นะคะช่วงบ่ายสามโมงที่โรงพยาบาลจุลาลงกร
ทางทีมแพทย์ทีมพยาบาลและคุณเมฆเองก็ออกมาแถลงข่าว
เกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยแล้วก็ความคืบหน้า
ในการรักษาอาการป่วยล่าสุดนะคะเดี๋ยวลองไปฟังกันดูค่ะ
ลังจะไปเร็วๆนี้บ้างอีกหกวันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับประเภทหมอยันหกวันสิบสี่วันไปแล้วก็เลยเชิญพวกเราเข้ามา นี่ไงคุณเมฆก็เลยต้องกล่าวติดตลกว่ายังไม่ตาย
แต่ว่าใครเห็นภาพของคุณวินัยไกรบุตร
พระเอกวัยปัจจุบันห้าสิบปีนะฮะคือดังมาหลายเรื่องนะฮะ
หนังเรื่องนางนาคนี่ก็ดังมากใช่ คืออาการก็เห็นแล้วก็ต้องบอกว่า ดังมากค่ะ
ก็น่าเป็นห่วงอะนะ ใช่ค่ะแต่คุณหมอบอกว่าที่เห็นรอยแผล
ณตอนนี้คือดีเพราะเห็นเป็นแผลเป็น
หมายถึงว่าความผู้พองมันหายแล้ว เนี่ยค่ะ ที่เห็นเป็นรอยแผลเป็นอย่างเงี้ยอ๋อ ครับ
ถือว่าดีแล้วคืออาการดีขึ้นนะคะศาสตราจารย์ดรในแพทย์ประวิทย์
อัศวนลหัวหน้าสาขาทางภาควิชาอายุรศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาฝ่ายอายุรศาสตร์สภากชาติไทย
ก็บอกว่าโรคนี้นะคะอาการป่วยตุ่มน้ำพองเนี่ยไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ
ไม่มีการแพร่เชื้อนะคะแต่เกิดจากภูมิในร่างกายของเราเอง
ที่ทำงานผิดปกติจริงแล้วมักจะเกิดในผู้สูงอายุ
เป็นคนละโรคกับโรคพุ่มพวงนะคะแต่ว่าโรคนี้เนี่ยก็รักษาด้วยการใช้ยากดภูมิ
อาการของโรคจะค่อยสงบลง
กรณีของคุณเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยตอนนี้ถือว่าอาการดีขึ้นตามลำดับ
รอยแผลที่เห็นคือสัญญาณที่บอกว่าอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
เดี๋ยวพอหายดีไอ้รอยแผลต่างตามหน้าตามตัวมันจะหายไปหมดเลยค่ะ
ตามที่ตอนมีคนโพสต์แรกก็มีคนโพสต์บอกว่าโรคนี้เจอน้อยมาก
ในประเทศไทยมีไม่ถึงสิบคนนะครับ

ก็เลยไปรวบรวมสถิติ

เราเจอประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รายต่อ ห้า ปี

เรารู้จักมันดีโรคนี้มีมาเป็นร้อยปีแล้ว

ก็อาจจะไม่โหมงานหนักคุณเมฆไม่มีเชื้อโรค คุณเมฆไม่แพร่เชื้อให้ใคร
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพลูกหรือว่าครอบครัวไปเยี่ยมได้
ใช่ค่ะ ภรรยาอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็ต้องให้กำลังใจคุณเมฆเยอะ

คุณเมฆพูดแบบเสียงสั่นเลยนะ
เพราะว่าจากเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เป็นแผลผู้พองเยอะเยอะ

คือรับสภาพตัวเองแทบไม่ได้เลย

คือช่วงหลังเนี่ยวิ่งเยอะมากนะใช่ นึกสภาพว่าคนเคยแข็งแรง

มันมันมันโหดร้ายมาก

ก็คือเรื่องละครที่กำลังถ่ายทำอยู่

อาการป่วยนี้ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมา

คุณวินัยไกรบุตรเป็นชาวใต้นะครับ

ภรรยาของคุณเมฆน่ารักมาก
คุณเอ๋อรชันนะคะ
ก็บอกว่าตอนที่สามีป่วยหนักเนี่ย

ตัวสามีเคยคิดถึงขั้นหันหลัง

ถึงขั้นเตรียมให้ภรรยา
ขายที่ดินเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัว

ภรรยาก็บอกว่าภาวนาขอให้สามี

ตามปกติค่ะ เขาก็คิดว่าเขาอยู่วงการไม่ได้แล้วเขาก็มันมันเป็นช่วงที่เขาจิตตกที่สุดแล้วเขาก็โทรมาเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเขาเออเขาเขา เตรียมแผนการแล้วนะถ้าเขาแบบว่าทำงานไม่ได้นะให้ขายที่เออมีที่อยู่ที่มีที่หลายที่ก็คือทยอยขายที่แล้วแบบว่าเลี้ยงดูลูกนะเขาเป็นคนที่เข้มแข็ง กลับไปแสดงไม่ได้
มากการที่เขาบอกว่ามันเจ็บมันปวดมันแสบมันทรมานมันไม่ไหว

เพราะว่าพี่เมฆเป็นคนที่ทุ่มเทกันในทุกเรื่อง
ดังนั้นเขาจะไม่บ่นหรืออ่อนแอต่อหน้า

เขาจิตตกอะเขาก็คงแบบ
คิดว่าลูกเมียรังเกียจไหมอะไรไหมเราอยากทำให้เขาเห็นว่ามันไม่
เราอยากทำให้เค้าเห็นว่า
ษาให้หายได้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วก็ขอให้หายเร็วนะครับแข็งแรงไว